คุณผู้ชมถ้าเกิดเราดูแค่ตัวเลขของผู้ป่วยแต่ละวัน
กับเรื่องของโควิดสิบเก้าแน่นอนมันเพิ่มขึ้นทุกวัน
แต่ถ้าเกิดเราแยกมาดูคนที่ป่วย

มีเรื่องน่ายินดีเพราะว่าคนที่รักษาหายกลับบ้านได้เนี่ย
วันนี้ก็มากถึงสองร้อยสิบห้าคนนะ

ถือว่าเยอะเหมือนกันถ้าเกิดเราโฟกัสตรงนี้นะ

ขณะที่ก็มีจังหวัดที่ไม่มีผู้ป่วยเลย
ตอนนี้ถึงสิบเก้าจังหวัดด้วยกันคุณผู้ชม
มาดูตัวเลขของกระทรวงสาธารณสุขกันหน่อย
ก็มีการเปิดเผยออกมาสำหรับผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้า
ซึ่งวันนี้มีการแถลงตัวเลขของผู้ป่วย
รายใหม่เพิ่มขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดรายครับ
เป็นผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยรายเดิม
แล้วก็ไปในสถานที่ที่มีการพบเชื้อหกสิบสองราย
แบ่งเป็นสนามมวยเพิ่มขึ้นมาสี่ราย
สถานบันเทิงเพิ่มขึ้นมาสิบเอ็ดราย
ผู้ป่วยที่ไปสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่ยืนยันมาแล้วก่อนหน้านี้อีกสี่สิบเจ็ดราย
ผู้ป่วยรายใหม่ก็เพิ่มมา สี่สิบเก้า ราย
เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ ยี่สิบสาม ราย
ทำงานในสถานที่แออัดหรือว่าไปใกล้ชิดกับคนต่างชาติเก้าราย
เป็นบุคลากรทางการแพทย์ยังเพิ่มมาอยู่อีกสามรายครับ
แล้วก็ไปในแหล่งชุมชนอีกหกราย

กลุ่มที่มีผลแล็บยืนยันว่าติดเชื้อแล้วและอยู่ระหว่างการรอผลการสอบสวนโรคต่อไปมีอีกสิบหกรายครับ

อย่างที่บรรยายงานไปเมื่อเบรกที่แล้วหนึ่งรายเป็นนักดนตรี
ในกรุงเทพเดินทางกลับบ้านที่มหาศาลคามแล้วก็มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานกับมะเร็ง
พอกลับบ้านไปมีอาการป่วย๒๐มีนาคม
แล้วก็ไปตรวจพบเชื้อแล้วก็เพิ่งเสียชีวิตไป

ด้วยการปอดอักเสบรุนแรงแล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือด
ขณะที่ผู้ป่วยที่หายอนุญาตให้กลับบ้านได้มีถึง สองร้อยสิบห้า รายด้วยกัน
ตอนนี้สะสมผู้ป่วยในไทย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด รายกลับบ้านไปแล้ว
รวมทั้งหมดสามร้อยสี่สิบสองราย
และอยู่ระหว่างการรักษาตัวในโรงพยาบาล หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ราย
จำนวนนี้ป่วยหนัก ยี่สิบสาม ราย แล้วก็เสียชีวิตสะสมอยู่ตอนนี้ สิบ ราย
นะครับ ด้านในแพทย์สุขุมกาญจนพิมายปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ย
การเพิ่มของผู้ป่วยในวันนี้ต่ำกว่าจำนวนที่คาดการณ์ไว้
มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไม่สามารถประมาทได้เพราะมันยังเพิ่มอยู่
ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ในประเทศไทยก็ถือว่าค่อนข้างจะดีขึ้น
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันขึ้นอยู่กับความร่วมมือของประชาชน
และความเคร่งครัดในการดำเนินมาตรการต่างในการเพิ่มระยะห่างทางสังคม
เมตรหนึ่งสองเมตรก็ว่ากันไปนะแล้วขอเน้นย้ำว่าการที่จะใช้บริการในการสั่งซื้ออาหาร

ระยะห่างคือบางทีการรับของเราจะเห็นในภาพในโซเชียล
ใช้ไม้แขวนเสื้อใช้ไม้ที่แบบเอื้อมไปหยิบของอะไรแบบนี้คือ
ไม่รับจากมือไม่รับเงินจากมือของคนที่สั่งคนที่ส่งอะไรแบบนี้

เพราะเราไม่รู้ว่าคนที่เขาไปรับอาหารมาเขาติดหรือเปล่า
คนที่เอาไปส่งเขาติดไหมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ

ให้เขานั่งห่างกันประมาณสักสองเมตร

ถ้าไม่ทำตามมันอาจจะต้องถึงขั้นกับต้องสั่งปิดร้านนั้นเลยก็ว่าได้นะ
อันนี้เป็นกฎที่กรุงเทพเขาเพิ่งจะออกมา

ต่างจังหวัดเนี่ยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์มันเบียดกันอยู่นะคุณผู้ชม
และมีสิบเก้าจังหวัดที่ยังไม่พบผู้ติดโควิดสิบเก้าเลย
จำนวนนี้มีสี่จังหวัดพบว่ามีผู้ป่วยก่อนหน้านี้แต่ปัจจุบันหายไปแล้ว

ก็คือลบบุรีสุโขทัยยะโสธรและเพชรชบุรี
แล้วก็น่าดีใจว่าโรงพยาบาลประจำอำเภออย่างโรงพยาบาลจันนะที่สงขรา
รักษาผู้ป่วยโควิดหายนะ
นี่นะโรงพยาบาลประจำอำเภอก็รักษาหายเหมือนกัน
กลับบ้านไปแล้วถึงหกรายด้วยกันนะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนให้ผ่านพ้นไปได้นะครับ
จริงแล้วทุกปีเนี่ยเราก็จะให้คุณผู้ชมส่งไลน์มาคุยกันแหละว่า
พรุ่งนี้รอฟังคำโกหกคุณผู้ชมอยู่นะ
ซึ่งจริงถามว่าพรุ่งนี้ใครอยากจะเล่นก็เล่นได้
แต่ว่ามีข้อเตือนแล้วก็ข้อห้ามออกมานะคะว่า
อยากจะโกหกอะไรโกหกไปแต่อย่ามาโกหกเกี่ยวกับโควิดสิบเก้า

เพราะเรามีพรกรฉุกเฉินคุมอยู่ตอนนี้

เพราะอย่างที่คุณทัศนายบอกว่ามันอ่อนไหวจริง
มันเป็นสถานการณ์ที่คนพร้อมจะตื่นตระหนกได้ทุกเมื่อ
คนพร้อมที่จะเตลิดเปิดเปลืองกันได้ทุกเมื่อ
เพราะฉะนั้นนี่คือสถานการณ์ที่เราไม่ควรเอามาล้อเล่นนะคะ
อยากจะเล่นไปเล่นเรื่องอื่นนะคะนี่เป็นคำเตือน

เอาอีกแล้วเดี๋ยวคนต้องแห่ไปซื้อของกักตุนกันอีกแล้ว

นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกกระทรวงสาธารณสุข
ในฐานะโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า

ออกมาพูดถึงกระแสข่าวชัดดาวน์กรุงเทพบอกว่า

ตอนนี้มาตรการต่างในกรทมยังเป็นเหมือนเดิมค่ะ
ไม่ได้มีข้อสั่งการอะไรเพิ่มเติมนะคะ
อย่ามาล้อเล่นเรื่องโควิดสิบเก้านะ
ก็มีการยกตัวอย่างเพจอีเจี๊ยบเรียบด่วนค่ะ
ที่ออกมาเตือนคนใช้โซเชียลมีเดียว่า
อย่างที่ฝรั่งเขาทำกันในวันโกหกเนี่ย
ระวังจะมีความผิดตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือว่าพรกฉุกเฉินค่ะ
ซึ่งไม่ใช่มีแค่คุณหมอที่ออกมาเตือนหรืออีเจี๊ยบเท่านั้นนะคะ
นายโกศลวัฒน์อินทุจันยงรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดออกโรงโพสต์เฟซบุ๊กเองเลยนะคะ
เป็นเฟซบุ๊คส่วนตัวเขียนเอาไว้บอกว่า
เพราะพรกรฉุกเฉินห้ามแชร์ข้อมูลเท็จเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า
จะมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
ซึ่งปกติแล้วในหลายประเทศวันที่หนึ่งเมษายนของทุกปีเนี่ย
คนก็มักจะเล่นมุกตลกแล้วก็เรื่องหลอกลวงต่อกันนะคะ

ก็เล่นด้วยนะคุณในฝั่งตะวันตกอะ
ถึงขั้นรายงานเรื่องหลอกลวงอะไรก็ได้ออกมาในวันที่หนึ่งเมษายน
แล้ววันที่สองเมษายนค่อยมาเฉลย
ต่างประเทศเขาทำกันอยู่แล้วเขาจะทำก็ปล่อยไป
แต่ว่าณเวลานี้บ้านเราทำไม่ได้นะคะ
ไม่ควรอย่างยิ่งด้วยการละเทศะสำคัญ
เพราะว่าช่วงนี้ถ้าคุณเผยแพร่ข่าวล่วงข่าวเท็จผิดกฎหมาย
โทษหนักนะคะขอเตือนด้วยความห่วงใย